วันนี้แล้วนะคุณผู้ชมฮะข้างหลังเรานี้ครับไทยรัฐฟอรัม สองพันยี่สิบสาม
วิสัยทัศน์ของนายกเศรษฐาทวีสินครับ นี่จะมาเปิดวิสัยทัศน์เป็นที่แรกหลังเข้ารับตำแหน่ง ครับ
มาที่ไทยรัฐทีวีนี่แหละคุณผู้ชมมาถึงเวลาพลิกอนาคตเพื่อประเทศไทยกับนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ
ถ้าสงสัยอะไรอยากรู้เรื่องนโยบายไหนใครจะมาถามให้ล่ะ
พี่ตุ้มสรกลอดุลยานนท์ครับเจ้าของนามปากกาหนุ่มเมืองจันทร์นี่บรรยากาศสดๆนะ โอ้โห
เวทีนี้แหละฮะที่พี่ตุ้มสรกลจะนั่งถามนายกเศรษฐาเลยอืม
ค่ะ มีตลอดข่าวแล้วก็มาต่อเวทีนี้เลยครับเก้านาฬิกา
ชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และไทยรัฐออนไลน์ทุกช่องทาง